หลวงพ่อทองใบแห่งวัดอบธมหลังจากมรณภาพแล้วกว่า ยี่สิบ ปี สังขารไม่เน่าเปื่อย
หนวดเคราของท่าน ยังคงขึ้นดกดำอยู่ยงคงกระพันไม่เน่าเปื่อย

น้องเสียด้วยความรักด้วยรู้สึกผิดด้วย
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าแน่ทำให้ผมได้เห็นผีน้องคนนี้นี่
พอพูดไปปุ๊บน้องยืนอยู่บนเก้าอี้หิน
เฮ้ยนี่คือครั้งแรกที่เห็นผี
ใช่มันกลายเป็นผมเริ่มอ่านภาพได้

พอรู้ว่าเราเป็นอย่างนี้เราก็เท่อะ

มันมีมือมือหนึ่งขาวแบบว่าขาวขาวเป็นกระดาษเลย
แล้วมันเกาะอยู่ที่อกเราแล้วกดเราแน่นมาก